หลายหน่วยนะฮะที่ตอนนี้ผู้สมัครเองนะฮะก็ไปลงคะแนนกันแล้ว
ตั้งแต่เปิดหน่วยนี่เปิดหน่วยมาตอนแปดโมงนี่ผ่านมาหกนาทีแล้ว
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะฮะหลายจุดนะฮะนี่
เจาะช่องให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ
ป้อมปราบศัตรูภายเป็นพื้นที่ของใครนะที่เขาลงไป
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

นะฮะส่วนสายไหมเนี่ยนาวากาตรีสิทธาธิวารีกำลังให้สัมภาษณ์อยู่
ใช่ค่ะ นะครับส่วนที่คลองตันเหนือเนี่ยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ย
ไปกากบาทแล้วนะ ไป กากบาทเข้าคูหาเรียบร้อยแล้วออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่เข้า คูหาไปแล้ว
สดร้อนเลยนะคะ เออดังนั้นเราไปดูจุดไหนก่อนดีฮะ
จุดคุณชัดชาติดีไหมคะ ครับ พร้อมไหมฮะ ค่ะ
จุดคุณชัชชาติก่อนแล้วกันฮะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ฮะ
ดังนั้นทีมข่าวของเราเกาะติดอยู่คุณสิริวัณรักษัตริย์
รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะเชิญฮะ
อาจารย์จะปั่นจักรยานไปแล้วนะคะ
ที่อาจารย์ ปั่นไปวันรับสมัครใช่ไหมคะ ค่ะ อาจารย์อย่าลืมถอดหมวกค่ะ หลังจากค่ะนี่ก็คือบรรยากาศ
ที่อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะได้มาเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะที่หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบหก นะคะค่ะค่ะ What are you going to be doing from now until the
ไม่รู้แก้วสาวไหน

Things on the on the list, right? โอเค ค่ะขอจะเป็นอะไรไหมนะคะ เออลืมไปเลย.
หลังก่อนนะ คือไม่ได้ขอพรอะไรเลยครับ
ดีไม่ได้เออลืมอะไรไหมเนี่ย ไปวิ่งมาแล้วเป็นจักริติ จักรยานจักรยานคู่ใจ กันก็ต้องไป จักรยานคู่ใจ
ใช่วันแรกก็เริ่มในคันนี้จบก็จบในคันนี้นะครับ คันนี้ตั้งแต่ รัฐมนตรีตั้งสมัยนั้นใช่ แต่ว่าเอาไว้เวลา
ขึ้นรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันมีสองคันอีกอันหนึ่งไว้แข่ง ถือเป็นการถือเคล็ดไหมฮะ ไม่มีอะไรหรอกสบายๆนะที่สะดวก โอเคไปแล้วขอบคุณทุกคน วันเปิดตัวก็ผ่านคันนี้มานะครับ
ไม่มีเลยลืมไปเลยเนี่ยไม่น่าทักเลยเนี่ย เมื่อเช้าไม่ได้
กินเลย ข้าวไหมอะหิวข้าวไหมตอนเนี้ย กินเย็นกินเที่ยงเลย
Okay, alright. โอเคค่ะเอา Alright.
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ

หลังจากที่ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะเดินทางกลับนะคะด้วยจักรยานคู่ใจนะคะ
จักรยานคู่นี้ถือว่าเป็นจักรยานคู่ใจที่

ล้มโชว์เลยเนี่ยใช้มาตั้งตั้งแต่ตั้งนานแล้วค่ะ
สมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
ปั่นจักรยานนะคะ

ค่ะ โอ้โห

ชนยัง ติดตาม
การปั่นจักรยานกลับบ้านของนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบหก
แขวงคลองตันเหนือนะคะที่โรงเรียนแจ่มจันทร์

ถือว่าเป็นคนแรกในการเปิดหีบเลือกตั้ง

ไปแล้ว อาจารย์บ้านไกลไหมคะอาจารย์ไกลจากที่นี่ไหมคะ

รถชนดิ โอเคค่ะ
โอเคไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ก็ขั้นตอนในการเข้าครูหาคุณชัชชาติเข้าไปตั้งแต่แปดโมงฮะ
เราก็บอกเพื่อให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะฮะ
ว่า ห้า ขั้นตอนในการเข้าคูหาเลือกตั้งเนี่ย
ขั้นตอนแรกท่านต้องตรวจสอบรายชื่อ
แล้วก็ลำดับจากบัญชีรายชื่อที่ติดไว้ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งนะฮะ
ขั้นตอนที่สองคือท่านต้องยื่นหลักฐานแสดงตน
บัตรประจำตัวประชาชนหลักฐานอื่นที่ราชการออกให้
ต้องมีภาพถ่ายแล้วก็มีเลขสิบสามหลัก
จากนั้นลงลายมือชื่อในสมุดบัญชีรายชื่อ
ขั้นตอนที่สามคือท่านลงลายมือชื่อที่ต้นคั่วบัตรเลือกตั้งสองใบ

รับบัตรเสร็จแล้วนู่นไปเข้านู่นนะฮะ

เรียกว่าเข้าครูหากากบาทในช่องนะฮะ

หากไม่ต้องการเลือกกาในช่องไหน

แล้วก็พับบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบให้เรียบร้อย
แล้วก็หย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเอง

ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้มีสีสันด้วยนะ
คุณชัชชาติมาเลือกแล้วก็มีคนที่ใส่ชุดสีแดงอย่างนี้
นี่คือเขามารอตั้งแต่ก่อน

คนข้างหลังเนี่ยเหรอฮะ โอ้โหพี่แต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย ใช่ค่ะ
แต่ถือว่าเป็นสีสันในการเลือกตั้งครั้งนี้
แล้วก็ตามเนี่ยค่ะคุณชัชชาติตลอดเลย
นี่หลัง จากที่หย่อนบัตรเลือกตั้งแล้วเมื่อสักครู่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะอืม

มาเลือกตั้งแล้วก็ปั่นกลับไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว

นี่หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบหก โรงเรียนแจ่มจันทร์นะฮะ

หลายคนจับตามองไปที่นายกรัฐมนตรี
ใช่เพราะว่านายกไปที่ซอยปฏิพัฒน์ห้านะคะ

ไปเลือกตั้งเก้าโมงดังนั้นติดตามการรายงาน

ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานที่เลือกตั้งใต้ทางด่วนซอยประดิพัฒน์ห้ามเรวดีเหนือ
เป็นหน่วยเลือกตั้งที่ สิบสาม แขวงและเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญเนื่องจากว่าท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมกับครอบครัว
จะมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและสกที่นี่
คุณผู้ชมครับแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยท่านยังไม่ได้เดินทางมาเนื่องจากมีการประสานมาแล้ว
ว่าจะเดินทางมาหลังเก้านาฬิกานะครับแต่ว่าผมพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศกันก่อนครับ
ที่บริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งต้องบอกว่าโอ้โหกองทัพสื่อมวลชนนี่มารอปักหลักทำข่าว
จากว่าต้องการจะเก็บภาพผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เดินทางมาลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกผู้ว่าและสอกรในวันนี้ครับ
จุดนี้สื่อมวลชนเยอะมากเลยทำให้ทางด้านของตำรวจสนบังซื้อเอง
ต้องมีการนำกำลังตำรวจมาดูแลความปลอดภัยและความเรียบร้อยรอบพื้นที่
เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถสัญจรผ่านไปมาได้แล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปนั้น
เดินทางมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้
หลังจากเปิดหี่ช่วงแปดโมงที่ผ่านมานะครับประชาชนที่มีสิทธิ์มีเสียงก็เดินทาง
ทยอยเข้ามาเช็ครายชื่อแล้วก็ลงคะแนนเสียงแต่ว่ายังคงบางตาอยู่ครับ
ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าหน่วยเลือกตั้งที่สิบสามแขวงพญาไทย
พญาไทยจุดนี้มีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบเก้า คนนะครับ
โดยพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ
มีรายชื่ออยู่ในระดับที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครับ
นางนราพรจันโอชาภรรยาครับลำดับที่หนึ่งร้อยหก
นางสาวธัญญาจันโอชาลูกสาวลำดับที่หนึ่งร้อยหก
นางสาวนิถาจันโอชาลูกสาวอีกหนึ่งท่านก็อยู่ที่ลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ครับ
แต่ยังไม่มั่นใจนะครับว่าท่านนายกนั้นจะเดินทางมาลงคะแนนเสียง
พร้อมกับครอบครัวทั้งสี่คนพร้อมกันหรือไม่ว่าจะมาเพียงท่านเดียว
แต่ว่าไฮไลท์สำคัญที่ประชาชนต้องการจะดูต้องการติดตาม
ก็คือทะเบียนรถที่ท่านนั่งมาลงคะแนนเสียงในวันนี้ว่าเป็นหมายเลขทะเบียนอะไร

ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าคนที่มาแล้วต้องปฏิบัติตามเช่นเดียวกันกับหน่วยเลือกตั้งอื่น

ถ้าใครอุณหภูมิปกติก็ไปเช็ครายชื่อแล้วก็รับบัตรลงคะแนนเข้าครูหา
แล้วก็นำบัตรนั้นไปหย่อนในหีบลงคะแนนเสียงได้ตามปกติ
แต่ว่าถ้าใครมีอุณหภูมิเกินสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียต

ก็ต้องไปลงคูหาในครูหาพิเศษ
ซึ่งมีการจัดเอาไว้แยกอยู่แล้วนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยประธานกรรมการประจำหน่วยจะมีการ
หีบลงคะแนนเสียงไปให้หย่อนเลยครับ

หลังจากนั้นจะนำหีบกลับมาตั้งที่เดิม
แล้วก็จะมีการลงบันทึกเอาไว้ว่าหมายเหตุเอาไว้ว่า
มีการเคลื่อนย้ายหีบบัตรในการลงคะแนนเสียงเพราะอะไรครับ
และนี่คือบรรยากาศที่คู่หาตรงนี้นะครับ
ซึ่งณเวลานี้คุณผู้ชมครับแปดโมงกว่าแล้ว

จากประสานมาแล้วว่าจะมาหลังเก้านาฬิกาครับ
แต่ว่าทันทีที่ท่านมาแล้วผมจะเก็บบรรยากาศนี้
ให้ชมทันทีนะครับว่าท่านจะฝากบอกอะไรกับคนกรุงเทพ

วันชนะพันชัยถ่ายภาพและผมทัศนัยโค้ทอง
รายงานจากหน่วยเลือกตั้งที่สิบสามแขวงและเขตพญาไทยกรุงเทพครับ
ขอบคุณนะฮะหลายคนก็จับจ้องมองนายกรัฐมนตรีไปใช้สิทธิ์นะครับ
ก่อนหน้านั้นคือพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
เคยเชิญชวนประชาชนออกไปเลือกตั้งผู้ว่ากอทมนะ
โดยบอกว่าให้ใช้สติปัญญาว่าจะเลือกใคร
ทุกคนมีความสามารถเข้าเกณฑ์เหมือนกันหมด
แต่ก็ต้องดูว่าทำได้จริงหรือไม่นะฮะ
และสิ่งที่ทำมาถึงทุกวันนี้อยู่ตรงไหนนะฮะ
อันนี้ก็ฝากถึงผู้สมัครผู้ว่ากอทมก่อนหน้านี้

เมื่อกี้บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่ามีห้าขั้นตอนที่ท่านต้องทำ
ทีนี้ครับมาถึงเรื่องของบัตรเลือกตั้งกันบ้าง
เรื่องบัตรเลือกตั้งสำหรับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
และบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
สำคัญนะครับมีสองสีให้เห็นกันชัดเลย

เลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร
ส่วนสีชมพูเนี่ยเลือกใคร
เลือกสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับ
สีนี้สำคัญท่านมีสิทธิ์ในการเลือก ผู้ว่า

หรือท่านมีสิทธิ์เฉพาะเลือกผู้ว่าอย่างเดียว ต้องเช็ค
เลือกสอกรไม่ได้หรือว่าต้องกลับไปเลือกสอกรในเขตที่ท่านนั้นอาศัยอยู่อะไรแบบนี้นะ
ท่านต้องเช็คเช็คหน้าหน่วยก็ได้
เพราะเจ้าหน้าที่หน่วยจะดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่ท่าน
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเรื่องของบัตรนะฮะ
ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เพราะว่าในบัตรเนี่ยก็จะมีให้ขีดใช่ไหม ใช่ค่ะ
ให้การนะ ว่าท่านจะเลือกหมายหมายเลขไหน สามสิบเอ็ด ผู้สมัครเป็นชาย ยี่สิบห้า คน เป็นหญิง หก คน ใช่ค่ะ
อันนี้สำหรับผู้สมัครผู้ว่ากอทม.
ส่วนผู้สมัครสกสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร สามร้อยแปดสิบสอง ท่าน
ทั้งหมดเลยนะทุกเขตเลยนะห้าสิบเขตนะฮะ
แต่ว่าแต่ละเขตเนี่ยมีผู้สมัครเนี่ยแตกต่างกันท่านต้องดูว่าท่านเลือกเขตไหน จะเลือกใครได้บ้าง อ่าฮะ
ใช่ค่ะนี่ไปเปิดเนี่ยเช็คหน้าคูหานะคะแบบนี้นะคะก็ จะทราบชัดเจนแหละว่าเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ อือฮึ

แล้วก็ย้ำด้วยนะคะเดี๋ยวจะไปทำผิดกฎหมายเลือกตั้งโดยไม่ได้ตั้งใจเข้าเนี่ยเข้าไปในคูหาเลือกตั้งแล้วระมัดระวังด้วย
อย่าไปถ่ายภาพบัตรลงคะแนน

ฟี่ในหน่วยเลือกตั้งนะคะแล้วเวลากากบาทเนี่ยดูดีๆด้วยอย่าไปใช้ความรุนแรงจนกระดาษขาดนะคะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลือกตั้งต้องระวังโควิดด้วย
ใช่ค่ะ ย้ำย้ำด้วยนะคุณผู้ชมค่ะคือต้องระวังสวมแมสใส่หน้ากากอนามัยไปแล้วก็เอ่อเนี่ยมีดูดูหน้าจอ

ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เน้นย้ำเลย

มีคำถามค่ะว่าเอ๊ะถ้าเกิดฉันติดโควิดฉันไปเลือกตั้งได้หรือเปล่า

ได้นะคะคือที่หน่วยเลือกตั้งเขาจะจัดจุดเอาไว้สำหรับผู้ที่ติดโควิดก็คือเตรียมอุปกรณ์ไปเองเลย
ปากกาเจลแอลกอฮอล์อย่าใช้รถโดยสารสาธารณะคือขับรถไปเองแล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่

ฝนอาจจะตกหนักเดี๋ยวจะไม่สะดวกเรื่องการจราจร

แล้วก็บรรยากาศให้คุณผู้ชมดูนิดนึงเมื่อสักครู่นี้

คุณชัดชาติไปลงคูหาเลือกตั้งแล้วตั้งแต่แปดโมง

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ

ที่ครูหาเลือกตั้งโรงเรียนเทพศิริน

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ก็ไปลงคะแนนใช้สิทธิ์
เลือกตั้งเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน

ว่าหน่วยเลือกตั้งที่ไหนเนี่ยบรรย
อันนี้เป็นภาพประชาชนทั่วไปที่เข้าไปใช้สิทธิ์กัน

ว่ามีผู้สมัครคนไหนไปเลือกตั้งบ้าง

เดี๋ยวเราก็จะตัดให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศนะฮะ

พัทยาเดี๋ยวเราก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
เพราะบรรยากาศนั้นก็น่าจะคึกคักอยู่เหมือนกันนะครับ